ส่วนเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าเป็นความใจเด็ดของผู้หญิงคนนี้จริงที่เป็นเจ้าของร้านนะคะ
เธอไม่ยอมค่ะเธอไม่ยอมให้กับคนที่มาโกงเธอนะคะเพราะว่าเขา ไม่ยอมจ่ายเงินค่าแก๊สของเธอ แปดพัน บาทโกงตรงนี้
เธอก็เลยตัดสินใจเกาะหน้ารถเลยค่ะคุณผู้ชมเห็นแว๊บเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือรถที่กระโปรงหน้ามีคนเกาะอยู่นะคะ
แล้วลากไปไกลแบบนี้ถึงร้อยเมตรด้วยกันค่ะแปดพันบาทเงินค่าถังแก๊สนะคะ
นี่เป็นนาทีที่เจ้าของร้านขายของชำเธอตัดสินใจค่ะกระโดดเกาะฝากระโปรงรถนะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคนขับรถคันสีขาวคันนี้ทำทีมาขอถังซื้อมาซื้อถังแก๊สสามถัง
ครับแต่ว่าไม่จ่ายเงินนะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่งที่จังหวัดสระบุรี
นางพิษนุเหงากุลค่ะอายุห้าสิบเอ็ดแล้วด้วยนะ เป็นเจ้าของร้านขายของชำนี่แหละ
บอกคนร้ายขับรถคันนี้มานะคะปิดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็ทำทีมาขอซื้อแก๊สหุงต้มขอให้เธอขายให้ถูกหน่อย
บอกจะเอาไปขายก๋วยเตี๋ยวเธอก็สงสารก็คิดถูกสามถังเอาไปแปดพันแล้วกัน
คนร้ายขอเอาถังแก๊สขึ้นรถก่อนเดี๋ยวจะไปเอาเงินที่รถอะก็ก็ก็เริ่มเอาถังแก๊สไปไว้ที่รถเธอก็เริ่ม เอะใจแล้วนะคะ ครับ
สักพักนึงบอกเนี่ย ทำทีขอใบเสร็จแล้วก็ขอโทรหาภรรยาก่อนแอบท่าไม่ดีแล้วแหมเงินไม่ออกจากกระเป๋าสักทีนะคะ
เธอก็เลยรู้เลยเนี่ยโดนหลอกแล้วนะคะก็เลยตะโกนเรียกเพื่อนบ้านคนร้ายเห็นแบบนี้ก็เลยวิ่งหนีขึ้นรถ
จังหวะแรกเนี่ยเธอบอกว่าคว้าคอเสื้อไว้ก่อนนะแต่ดิ้นหลุดพอโมโหอะรู้สึกเหมือนถูกหยามก็เลยตัดสินใจกระโดดขึ้นเกาะฝากระโปรงหน้ารถคนร้ายเลย
แล้วเกาะยังไงมือเนี่ยเอาไปเกาะกับไอ้ตัวที่ปัดน้ำฝนน่ะ มันจะมี งัดอยู่ตรงนั้นน่ะก็เกาะ อยู่ตรงนั้นนะคะคิดว่าเนี่ยถ้าจับตัวได้เดี๋ยวจะเอาหินทุบแต่คนร้ายก็ขับรถเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาคือกะจะสะบัดให้เธอร่วงลงมาค่ะ อ๋ออ๋อมันจะมีร่องอยู่หน่อยนึง อ่า

เนี่ยค่ะเธอบอกว่า เขาอย่าเอาเป็นยิ่งอย่างเลยนะคือตอนนั้นมันโมโหจริงๆอะก็เลยกระโดดเกาะคือมันอาจจะไม่ปลอดภัย
สพบ้านหมอตอนนี้ก็กำลังกระจายกำลังกันตามตัวคนร้าย
เรียกว่าพอไปดูแล้วเนี่ยประวัติโชคโชนเลยทีเดียวนะคะสำหรับรถคันนี้เนี่ย
เพราะว่าเมื่อวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาก็ไปเติมน้ำมันในปั๊มแห่งหนึ่ง
ที่ถนนโพพญาท่าเรือที่พระนครศรีอยุธยาแล้วก็ไม่จ่ายเงินเขา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะคันเดียวกันเลยนะคะ
แล้วนี่ก็มามีปัญหาเรื่องเงินค่าถังแก๊สอีกแปดพันก็เจอเจ้าของร้านชำที่เขาไม่ยอม
แล้วก็เกาะฝากระโปรงรถไปอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ